สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่สดใหม่ ให้เยอะนะครับ
เข้าสู่เรื่องใหญ่
เอาเรื่องแรกก่อนไปเรื่องอื่นเอาเรื่องแรกโคโรนาก่อนเลยไหม เออเอา ดีนะ

คุณหนุ่มตอนนี้ก็คือคนไทยที่ไม่ได้ไปอู่ฮั่นหรืออะไรเลย

คือต้องบอกคุณผู้ชม พี่เหมียวเมื่อวานนี้ทางรายการเนี่ยนำเสนอออกไปนะครับ ติดแล้ว
คือมันมีข่าวมาก่อนหน้านั้นแล้วมีสองคนเนี่ยที่ติดเชื้อไวรัสอูฮั่น
แล้วก็เป็นคนขับแท็กซี่ด้วยหนึ่งในนั้นรู้สึกนะฮะ
เมื่อวานเนี้ยเหมือนกับจะมีการแถลงออกมาว่า

ตอนแรกบอกว่าเหมือนกับไม่มีอะไรเหมือนแบบเออไม่ติดนะ

เออเหมือนวันนี้บอกมาแล้วว่าติดแล้วนะครับ

เมื่อวานยังไม่ได้ตรวจหรือว่ายังไงหรือประกาศเลย

เหมือนเมื่อวานบอกว่าคือรอผล
เออรอผลแล้วก็มีการพูดออกมาว่า

ซึ่งวันนี้ผลออกมาแล้วว่าติดนะคะ
แล้วก็เขาก็อยู่กับครอบครัวมีภรรยาและลูก
หลานคนใกล้ชิดของคุณคนคนขับแท็กซี่คนนี้มีทั้งหมด สิบสาม คนเลยนะฮะ
ก็ในแพทย์โสพลเอี่ยมสิริถาวรเนี่ย
ท่านก็เป็นผู้อำนวยการสำนักโรคติดต่อทั่วไป
ก็บอกว่าตอนนี้กรณีคนไทยที่ประกอบอาชีพขับแท็กซี่
จำนวนหนึ่งรายติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่

ตอนนี้เจ้าหน้าที่ทางการแพทย์พยายามสอบสวนว่าเขาสัมผัสใครบ้าง
ก็ปรากฏว่าสัมผัสคนในครอบครัวมีภรรยามีลูกหลานและคนใกล้ชิด
สัมผัสทั้งหมดเนี่ยสิบสามคนนะฮะ
ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ก็ได้ดำเนินการติดตามตรวจสอบเก็บตัวอย่างจากคอของผู้สัมผัสทุกคน
โดยผลการตรวจเนี่ยยังไม่พบผู้สัมผัสเสี่ยงสูงรายใดที่จะติดเชื้อเพิ่ม
สำหรับผู้ที่กังวลว่าขึ้นแท็กซี่ต่อจากคนโจรจีนที่เขาที่เขาทำให้คนขับแท็กซี่ติดเนี่ย

หลังจากแท็กซี่คนดังกล่าวป่วยเขาหยุดทำงานทันทีเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลว่าวันนี้ขึ้นแท็กซี่แล้วจะติดโรคไหม
ขอยืนยันว่าคนไทยยังมีความเสี่ยงต่อ เอ้า ต่อ ต่อเชื้อโรคไวรัสโค โคโรนาในระดับต่อไป
คือคืออย่างนี้เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังนิดนึง
กวมจังเลยเนี่ย คือคือคือจริง ๆ แล้วเนี่ยแท็กซี่เนี่ยคือขับแท็กเป็นคนขับแท็กซี่ถูกไหม อ่า ใช่
เสร็จแล้วเนี่ยแสดงว่าต้องมีคนจีนที่เป็นเนี่ย ผู้โดยสารเนี่ยนั่งอยู่ในรถของเขา ผู้โดยสาร
เพราะฉะนั้นเรื่องของการสัมผัสระหว่างคนขับรถกับ ผู้โดยสารมันไม่มีอยู่แล้ว
จะมีสัมผัสกันอย่างเดียวคือเงินที่จ่ายเงินไปแล้วรับถูกไหมฮะ
แต่ว่ามันจะเป็นไปได้ไหมว่าเชื้อมันติดอยู่ที่เงินเหรอ
มันก็ถามว่าประเด็นนี้ผมว่ามันยาก
ประเด็นถัดมาก็คือของอาการจามไอแล้วเชื้อนั้นมันออกไป
แล้วคนขับอยู่ที่ว่าคนจีนนั่งข้างหรือนั่งข้างหลัง ถูกป่ะ
ถ้านั่งข้างหลังหนึ่งเมตรหรือเปล่าล่ะ
มันอาจจะเป็นเชื้อที่มันแบบจามปุ๊บมันก็ปลิวเข้าไป

จานในรถอะคือในรถน่ะมันหมุนเวียนอยู่ในรถอยู่แล้วไงถูกไหมพี่ อ่าทีนี้ประเด็นถัดมา ก่อนที่ชายคนนั้นน่ะคนขับแท็กซี่เนี่ยเขาจะป่วยอะพอเขารับ ค่ะ
เชื้อไปเนี่ยมันก็ต้องดูว่าระยะฟักตัวของเขาน่ะ เท่าไหร่ ถูกไหมฮะทีนี้ประเด็นโอเคสมมติวันนี้เขารับเข้าไปแล้ว ก็ถือว่าเข้าไปในร่างกายอาจจะอีกสองวันหรืออาจจะสามวันอะไรอย่างเงี้ยนะคือในช่วงนั้นมันฟักตัวแต่ กี่วัน

ของโลกยังไม่ออกแล้วเขาขับแท็กซี่คนต่อไปที่ไปนั่งล่ะ
คนต่อไปที่ไปนั่งเนี่ยทำยังไง

หรือรับไปส่งส่งออกมานอกประเทศ

อีตาคนที่เป็นต้นเหตุหมายถึงว่าอันนี้ไม่ใช่
ที่พูดนี่คือประเด็นหมายถึงว่าไอ้คนที่เอามาเผยแพร่ที่แท็กซี่

แล้วคนที่เข้ามานั่งต่อจากแท็กซี่คันนี้

ซึ่งจริงแล้วเรื่องนี้มันก็

บางทีรอยของโรคหรืออาการของโรคมันยังไม่ออกเลย

ประมาณเมื่อวานนี้หรือเมื่อวันซืนที่ผ่านมาเนี่ย

คน คนนั้นก็มีผู้ร่วมงานเป็นคนจีนที่มาจากอู่ฮั่น

มาก่อนที่จะเกิดเรื่องนี้

แล้วอยู่ดีก็มาทำงานกับผู้ชายอีกสองคน

เยอรมันที่ทางใต้เราก็อ่านข่าวนั้นไปนะใช่ไหม ใช่

ผู้หญิงจีนคนนั้นกลับไปที่บ้าน

คนที่เยอรมันที่เธอเดินทางมาเนี่ยมาหาเนี่ย

เราจะไม่มีทางรู้เลยเหมือนเราจะป้องกันตัว

ไม่เนี่ยเราก็เผยความเสี่ยงสูงอยู่

แต่ก็น่าจะจริงเพราะว่าเขาเช็คข่าวมาหมดแล้ว

คนตรวจคนเข้าเมืองเนี่ยเขาบอกไว้ตั้งแต่เมื่อวันที่หนึ่งธันวาคมนะคะ

มีคนจีนเนี่ยเดินทางมาจากเมืองอูฮั่นเนี่ย

สามหมื่นเก้าพัน คน
ส่วนที่เมืองกวางโจเนี่ยเดินทางมา หนึ่งแสนห้าหมื่น คน

แต่ธันวานี่ถ้าติดติดไปแล้วพี่เดือนนึงแล้ว
มีแพร่ระบาดกันอยู่เลยเยอะแยะมากมาย

เขาเนี่ยไม่สบายอยู่ใช่ไหม

เป็นทุนเดิมอยู่แล้วเนี่ยพอไปกินที่ร้านนั้นก็มีคนจีนเนี่ยทัวร์
ก็มากินอยู่ที่ร้านชาบูอันนั้นน่ะ
พอนางกลับมาที่บ้านเนี่ยอาการที่ไม่สบายอยู่แล้วเนี่ยมันก็แย่ลง
วันต่อมานางก็เลยไปหาหมอหมอก็เลยนำเชื้อไปตรวจ
รอผลจากจีนผลผลออกมาเมื่อวานนี้ว่า

ก็เลยได้ย้ายไปอยู่อีกที่โรงพยาบาลหนึ่ง
คือโรงพยาบาลบำราชนราดูนเพื่อทำการรักษา
เฮ้ย นี่ นี่ที่พารากอนคนจีนเดินกันว่อนเลย ก็เป็นแล้วก็นี่อย่างนี้คือ เออ คือเขา
ไม่ได้ห้ามคนที่ไม่ได้อยู่ในเขตสีแดง
ออกนอกประเทศไงเขาก็ยังปล่อยออกมาอยู่
ถึงว่าคนที่อยู่ทางเหนือมากจากปากกิ่งก็ยังมาใช่ไหม

มันเป็นเรื่องที่อันตรายและน่ากลัวมากนะครับ
ก็คิดดูแล้วกันคนขับแท็กซี่อะ คือ

รักษาหายแต่ ถ้าเราไม่รู้ถ้าเรารู้ช้า

ถ้ามันลงปอดแล้วปอดอักเสบนี่คือเสี่ยงตายเลยนะ
ที่เสียชีวิตตอนนี้ก็เพิ่มขึ้นแล้วที่เมืองจีนนะคะ
ก็เสียชีวิตตอนนี้ก็คือสองร้อยสิบสามราย
และที่เพิ่มจากเดิมเนี่ยก็คือ สี่สิบสาม รายที่เสียชีวิตนะฮะ
คือเดิมเนี่ยเขามีเดิมเขามีไปจำนวนนึง
แต่ว่าติดเชื้อรายใหม่เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาคือ สองพัน คน

ตอนนี้ในประเทศจีนติดเชื้อกันอยู่ที่ เก้าพันหกร้อยเก้าสิบสอง คน
แล้วก็เสียชีวิตไปแล้วสองร้อยสิบสามนะ โดยเพิ่มขึ้น อืม
พี่ลองดูเสียชีวิตกี่คนนะ

ของเราเนี่ยของเราเนี่ยมีทั้งหมดสิบเก้า หายไปเจ็ด คือคือตอน
รักษาออกมาแล้วนะ ที่จีนประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบคน อ่า

จาก เก้าพัน ที่ว่าติดเชื้อมาแล้วรักษาออกไปแล้วเนี่ยคือ

ตายสองร้อยกว่า หายร้อยกว่า
ตายเนี่ยมันมากกว่าหายออกมาอีกนะ

คือที่พูดเนี่ยไม่ได้ต้องการให้ตื่นตกใจหรืออะไร

เพียงแต่ว่าอยากให้แบบมีสติแล้วก็เตรียมพร้อม

เดี๋ยวก็แบบหายร่างกายนู่นนี่นั่นแบบ

เราไม่รู้เลยว่าอนาคตชีวิตเราเป็นยังไง
เราฝากอนาคตชีวิตเรากับใครไม่ได้

มาดูแลตัวเองอาการเริ่มแรกจะเป็นยังไง

คือลักษณะเป็นเหมือน ไข้หวัดเลย ถ้าเป็นไข้ หวัดเนี่ย

ไข้หวัดสูงมีอาการทางเดินหายใจนะครับ
ไอเจ็บหน้าอกนู่นนี่นั่น

เพราะว่าไอ้โรคนี้พอมันลงปอดเนี่ยมันทันทีเลย
คนที่มีโรคประจำตัวเกี่ยวกับทางเดินหายใจเนี่ยจะเป็นเร็วมาก
ถ้าติดเชื้อจะจะซุดแล้วจะเสียชีวิตได้ง่าย

ถึงขั้นที่ว่ามันมีผลไปถึงเรื่องของระบบหัวใจด้วย

ที่ว่านำเชื้อมาใช่ไหมครับ

ตอนที่ระบาดตอนนั้นนะครับ

ที่ถูกสร้างขึ้นเนี่ยสร้างขึ้นที่ไหนรู้ไหม

มีศูนย์วิจัยไวรัสแบบใหญ่โตเลย
แบบนั่นเลยที่อู่ฮั่น เป็นเมืองการศึกษาวิทยาศาสตร์มหาลัย

หรือเชื้อเนี่ยมันหลุด

พันธุกรรมหรือว่าสายพันธุ์มันเปลี่ยน
อ่าก็อย่างที่ แล้วไป อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย
บอกว่าไวรัสมันก็ต่อสู้เพื่อมีชีวิตอยู่
มันเป็นสิ่งมีชีวิตเพราะฉะนั้นมันก็บิดจากซาอาจจะกลายเป็นอันนี้ก็ได้
แต่อันนี้มันอยู่ในระยะที่ไม่ได้แบบเป็นแล้วตายพวดแบบซา
แต่ว่ามันเร็วมากเพราะว่าคนติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้นสองร้อยคนภายในหนึ่งอาทิตย์

ครับก็เนี่ยแหละฮะก็คือ เราต้องดูแล
อยากจะเตือนเอาไว้ก็ไม่ได้แบบว่าให้ตื่นตนก
นะตอนนี้คือเหมือนไปโผล่ทุกจุด
ไม่ว่าจะเป็นมีผู้ติดเชื้อโคราชบ้างไปเชียงใหม่ในโรงพยาบาล
แต่จังหวัดหนูที่เป็นลำปางก็มีข่าวหรือว่ามีผู้ป่วยรับมาอะไรอย่างนี้
ข่าวลือนะยังไม่อยากพูดคือเหมือนว่าตอนนี้มันเหมือนมัน

ตอนนี้ข่าวลือเนี่ยระวังเฟคนิวเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน
ใจเย็นใจเย็น แต่ว่าอย่างนี้ต้องเช็ค
ก็ต้องเช็คเช็คก่อนแล้วก็เหมือนอย่างคนขับแท็กซี่คนนี้
เมื่อวานก็ยังไม่ใช่พอเพาะเชื้อแล้วถึงได้ใช่

ว่าเป็นผู้ติดเชื้อรายใหม่ถูกไหมคะ
คือว่า คือบางทีเนี่ยมันยังไม่ได้มีอาการ ของโรค ออกอะคนที่เราไม่รู้
แล้วบางทีคนที่เป็นอยู่ก็ไม่ได้รู้นะ
แต่เอาเชื้อตัวเองเนี่ยไปติดคนอื่นแล้วไง
เขาก็ไม่ได้อยากเป็น ใช่ไหม ฟักตัว เออเขาก็ไม่ได้อยากเป็นเขาไม่รู้
เขาแบกมาคือ ก็เอาไปติดแล้วอะ
ที่ผ่านตมหรือผ่านของเรามาผ่านเครื่องมาคือความร้อนสูง
ก็กักตัวไว้ตอนนั้นนักท่องเที่ยวจีนคนหนึ่งที่เป็นข่าว
โวยวายว่าเขาแค่ตัวร้อนไม่ได้เป็นไข้ไม่ได้เป็นอะไรด้วย
แต่เขาเก็บมาหมดไงคือความร้อนถึงสามสิบแปดองศามันสูงไป
ปรากฏว่าเจอแล้วไม่มีอาการอะไรเลยไม่ไอไม่ไข้ไม่อะไรเลย
แล้วอยู่ในบำราชนรารุณสองอาทิตย์
แต่ก็ต้องบอกนะว่าไอ้เครื่องที่ตรวจเนี่ยเขาคือตรวจจับความร้อนคือไข้
อะไรอย่างนี้นะไม่ได้ตรวจจับโรคนะ
เพราะฉะนั้นบางคนที่เข้ามาเนี่ยยังไม่ได้มีอาการเป็นไข้
ไม่ได้มีการตัวร้อนไม่ได้มีอะไรมันจับไม่ได้อะ
ก็อย่างเช่นคนไข้รายที่ห้าหรือหกเนี่ยที่มากับลูก
ก็เข้ามาเนี่ยเมืองไทยไปเดินเที่ยวไปนู่นนี่นั่น
อยู่ดีค่อยมาเกิดอาการขึ้นในเมืองไทย

คือมันมันลำบากใจอะ
นี่คนที่ คนจีนรุ่นใหม่ที่ออกมาจากประเทศ คือผมว่านะ
เขาก็ยังออกอยู่ยังเข้าประเทศเราอยู่ใช่ไหม
จริงแล้วปัญหานี้ ไม่รู้นะในมุมของผมอะ
จำเป็นที่ต้องหยุดวีซ่าคนจีนที่เอาเข้ามาแล้ว

ว่า มาช่วยกัน รักษา ก่อน เออคือยังไงก็แล้วแต่มันต้องหยุดน่ะมันต้องหยุดที่จะให้เขาเข้ามา
แล้วถ้ารับคนของเรากลับมา
ก็ต้องก็ต้องกักตัวไว้อยู่แล้ว สิบสี่วัน

อ่าเพราะตอนนี้มีคนลงชื่อที่จะกลับมารู้สึกจะร้อยกว่าคนนะ
สิบสี่แสดงว่าคนที่ทำงานก็จะกลับไป
ใช่แล้วก็ตอนนี้ประเด็นอีกอันหนึ่งคือ
วันนี้พอดีผมได้คุยกับทางคนที่อยู่เมืองข้างอู่ฮั่น

ก็เป็นคนไทยเนี่ยท้องสองเดือนชื่อคุณยุ้ย
คือคุณยุ้ยเนี่ยก็อยากกลับเมืองไทยมาก

แล้วก็เหมือนกับมีความกังวล
ก็เลยมีการติดต่อกับทางสถานทูตเหมือนกัน

เขาต้องนั่งรถเข้ามาในอู่ฮั่นเพื่อมาขึ้นเครื่อง

เมืองที่เขาอยู่ปิดเหมือนกันหรือเป็นเมืองอันตราย

ออก มันจะออกไม่ได้ คือตอนนี้เขาไม่ได้เลย

งั้นคนที่อยู่นอกอู่ฮั่นก็คือออก

ออสเตรเลียก็ต้องไปอยู่ที่เกาะคริสต์มาส สิบสี่ วัน

บางทีมันตกอยู่ที่จานตกอยู่ที่โต๊ะ

คือเงินที่หยิบไปถูกไหม

กับอีกอันหนึ่งคนป่วยควักเงินจ่าย

แล้วแท็กซี่อาจจะไปขยี้ตา

ใกล้ตัวเรามากนะ นี่อย่างคนขับแท็กซี่

พกสบู่เจลล้างมือที่เป็นฆ่าเชื้อ

พี่โชเฟอร์ที่ขับรถ
รับจ้างทุกอย่างที่ต้องสัมผัสคนอื่นอะ

อาจจะฟังดูโหดนะเพราะมันก็ขวดนึง

ทางการเองหรือทางภาครัฐเอง

คนที่ นั่งแท็กซี่คันนั้นใช่

ผู้โดยสารจะไปรู้เองคงไม่ได้หรอก

เออเกิดนั่งระยะใกล้เขาก็ไม่มานั่งจำ

เอาเอาว่าคุณมีอาการอะไรยังไงเนี่ย
ไปก่อนแล้วใส่แมสไว้ก่อน
ตอนนี้ยอมมือเหี่ยวล้างมือให้มือเหี่ยวเลย
เอามือแห้งไปเลยต้องกลัว
แล้วอันนี้สมมุติผมคิดคิดแบบน่ากลัวนะ

ผมคิดแบบน่ากลัวนะสมมุติคนที่ไปนั่งรถแท็กซี่คันนั้นต่อ

คนที่เขาแบกโลกนั้นอยู่เขาไม่รู้
มันอาจจะเกิดแบบนั้นขึ้นได้

มันจะเป็นงูกินหางวนมาหาเราเองหรือเปล่า
เดิมที่คุณหนุ่มเคยบอกว่าคนที่ป่วย

ตอนนี้มันค่อนข้างจะหา

นะครับนั่นก็คือโคโรนานะฮะ
อันนี้ล่าสุดนะฮะคนไทยที่ไม่เคยไป

นักท่องเที่ยวจีนเนี่ยตั้งแต่หลายวันก่อน
ถึงแม้ว่าจะไม่ได้มาจากเขตใกล้เคียงอูฮันก็ตามนะ
แป๊บนึงอีกสักสองสามเดือนเดี๋ยวมาเที่ยวกันใหม่
เขาบอกว่าตอนนี้หน้ากากขาดตลาดนะงามวงวานพันธงพันทิพย์
ร้านขายยาใหญ่ตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับ

เมื่อวานนี้ทางรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์ออกมาบอกว่ายังพอจะมีอยู่อีกสี่เดือน
ร้อยล้านชิ้นแต่ตอนนี้ตามร้านต่างๆมันหมดแล้วท่าน
ตุนไหมคนจีนมาตุนมากว้านไปหรืออะไร
มีไหมใครที่ตุนหรือว่าขายแพง
คือทางจีนเนี่ยขนกลับไปเต็มเลย
บินครับที่ซื้อไปกล่องแบบเป็นยี่สิบสามสิบคือแบบ
ยอมเสียตังค์ซื้อพื้นที่เพิ่มสัมภาระเพิ่มขึ้นเพื่อให้
คือตอนนี้ถ้าไปลนลงกันมาให้ใส่หน้ากาก
เพราะฉะนั้นเนี่ยทางภาครัฐเองก็ต้องพยายามแบบไปดูผู้ประกอบการให้ผลิตออกมาให้

แล้วก็ต้องน่าจะมีการจำกัดในการที่บางคนเขาจะซื้อออกนอกประเทศไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ไอ้ตรงนั้นน่ะคือเอาให้คนประเทศไทยก่อนไหม
เพราะแค่ให้คน ที่ มันมีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคเข้ามาในเมืองไทยนี่มันก็แย่อยู่แล้ว นะ สองร้อยล้าน ชิ้น นะเรา
เราต้องพูดกันให้ชัดเจนเราเราระวังโรคเราไม่ได้รังเกียจคน
เราเข้าใจว่าคนเขาไม่ได้ผิด เออคนก็ไม่ได้ผิด
ไม่มีใครอยากเป็น แต่มันก็ต้อง ค่ะ
แต่ทีนี้โรคอะมันมันไม่รู้จะไปถึงไหนไงมันไม่อยากให้ไปถึงขั้น
ต้องมีคนตายเพราะโรคนี้ ในเมืองไทย นะครับเอ้า
ไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะครับกรณีที่ มีผู้หญิงคนหนึ่ง
เขามีการตัดต่อรูปของย่าโมนะครับโดยไป
มาใส่ที่ใบหน้าของย่าโม

ไปเอาหน้าคนอื่นมาใส่ไม่ใช่หน้าของนาง
แล้ว แล้วเขาก็เลยไปแจ้งความเอาไว้แล้วก็มาใส่รูปนี้ด้วยนะฮะ อืมอืมอืม
มีการโพสต์รูปมีการตัดต่อนำเอาภาพหญิงสาวของใบหน้า
ใบหน้าของหญิงสาวคนหนึ่งนะครับ
ซึ่งเอามาใส่เนี่ยย่าโมนะครับ
แล้วก็มีการโพสต์ระบุข้อความว่าหันมาไหว้เจ๊ดีกว่า
มี่นะฮะบอกดีกว่าจุดจุดโมโม่เยอะเลย

คาถาบูชานะมังกะลังมังนางล่าสมีติเยท่องสามจบแล้วกราบ
เรื่องนี้คนเข้าไปด่ากันเยอะแยะมากมายนะครับ

เป็นของสาวคนหนึ่งซึ่งอาศัยอยู่ที่จังหวัดขอนแก่น
ซึ่งได้มีการแจ้งความไว้แล้วตั้งแต่เดือนธันวาคมปี หกสอง

ว่าถูกนำรูปเนี่ยไปปลอมเฟซบุ๊กในชื่อเจล่ารีเทิร์น

มีการนำเฟซบุ๊กดังกล่าวนั้นไปเหยียดหยามด่าทอคนอื่น

ต่อมานะฮะ เฟซบุ๊กที่ตัดต่อภาพดังกล่าวนะครับ

แค่แสดงความคิดเห็นตามความคิดส่วนตัว

แต่เป็นความคิดที่เห็นความคิดเห็นที่ออกมาจากใจ
สำหรับคนที่คิดเรียกกระแสเจตนาไม่ได้จะขายเพจนะ

ไม่ได้จำเป็นต้องไปทำอะไรแบบนั้น

ล่าสุดเนี่ยก็ทางผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมานะครับ

สำหรับคนที่ไม่หวังดีตัดต่อรูปคุณย่าโมในทางที่ไม่เหมาะสม
เชื่อว่าเป็นบุคคลที่สติไม่ดีแน่นอน

มันเป็นผู้เกลียนแล้วก็พยายามจะอยากจะมีตัวตน เนี่ย รุนแรงมันเกินไป นะฮะคืออยากให้จับให้ได้แล้วเอาไปให้มันจะเป็น ข้อความนี่มันรุนแรงมากนะ
ทาง หลานย่าโมคือคนเมืองโคราช

แล้วใครไปเจอแล้วไม่ใช่เหรอที่เขาขอคำมาที่

ไอ้คำพูดขอเข้ามาก็ไม่ใช่ว่าจะ
หลังจากนั้นก็บอกว่ามาโพสต์อีกวันนี้ตอนเก้าโมงเช้า

คือคือเรื่องนี้ผมบอกเลยนะ
ก็นั่นน่ะสิ เออ ฝากหน่อยอยากให้จับให้ได้เพราะว่าโอ้โหอยากจะ อยากจะเห็นหน้าตัวจริงของมึงเหลือเกินเอ้ยของคุณเหลือเกิน
รู้เหตุผลที่ทำทำเพราะอะไรทำไมต้องเกลียนดิบขนาดนี้ดิบมาก
มันเกินไปแล้วก็หลังจากนั้นก่อนหน้านี้นะมีการโพสต์ภาพชายหนุ่มประมาณ สามสี่ คน
สะพายปืนไว้ด้วย เป็นปืนยาวนะแล้วก็บอกว่าเนี่ยใครที่อยากจะมาเกี่ยวข้องกับเจ๊นะ อืม
คือเข้ามาวุ่นวายในเพจเจ๊มากๆอะถ้าอยากเป็นปุ๋ยก็เข้ามาได้เลยนะ อะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็ไปโพสต์ นั่น
ด่าคนนู้นคนนี้เขาเยอะแยะมากมายอะไรอย่างเงี้ย นี่เอาเออน้องคนนี้เขาไม่เกี่ยวเลยใช่ไหมที่อยู่ใน
เป็นข่าวอะไรที่แบบว่าคนสมัยนี้เนี่ยมันต้องใช้ความรุนแรงถึงขนาดนั้นเลยเหรออย่าง
ชนิดที่เรียกว่าเลือดตกยางออกนะเตะต่อยเขานะแล้วเตะผู้หญิงต่อยผู้หญิงอย่างเงี้ยมันคืออะไร
ก็มีรายงานข่าวมานะสองสามีภรรยา จังหวัดบุรีรำ
พานางสาวเตือนใจเนี่ยอายุ สี่สิบสี่ ปี เป็นลูกสะใภ้เนี่ยนะคะเข้าไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน
มารุมทำร้ายร่างกายจนได้รับบาดเจ็บ มีแผลเต็มใบหน้า ซึ่งเหตุเกิดกับศูนย์จำหน่ายสินค้าแห่งหนึ่ง นะคะ
เราลองไปฟังเสียงดูไหมว่าคนนี้ใช่ไหมคือคนที่ถูกทำร้าย นะคะเดี๋ยวจะเล่าว่า
เรื่องราวมันเป็นอย่างไร
นับแต่นั้นมาเขาก็เลย ลงไม้ลงมือกับหนู แล้วทีนี้หนูก็ ล้ม เสร็จผู้ชายก็มา ซ้ำอีกเตะหนู ลงไม้ ไม่ใช่พวกผู้หญิง ผู้ชาย ซ้ำอีก ผมโทรหาประมาณ
เรื่องก็มีอยู่ว่าผู้หญิงคนนี้นะคือนางสาวเตือนใจเนี่ยเขาเคยอยู่กิน
กับนายเอ นะ ฮะมาสิบ สี่ปีนายเอนี่คือสามีเก่า อดีตสามีเก่า อืม ที่ที่ ตบเขาอะอดีต สามี ค่ะ โอเค
นอกใจก็ไปคบกับนางสาวบี ผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งอยู่ในตำบลเดียวกันนี่แหละ
ทั้งยังนำเงินที่หากันมานะกับสามีเนี่ยด้วยน้ำพักน้ำแรงเนี่ย

ซึ่งตนก็พยายามจะบอกให้ผู้หญิงคนดังกล่าวเนี่ย
มาเลิกยุ่งกับสามีฉันสักทีเถอะนะ
แต่ผู้ชายเขาก็ไม่ยอมเลิกโอ้โหขนาดนั้นเลยนะคุณ

จึงได้ยื่นฟ้องต่อสารเยาวชนและก็ครอบครัวว่า
หญิงคนดังกล่าวเนี่ยเป็นชู้กับสามีดิฉันค่ะ
จนกระทั่งเมื่อวันที่สี่มกราปีที่แล้วเนี่ยนะ
ก็สารขั้นต้นเนี่ยก็ได้มีการพิพากษาตัดสิน
ผู้หญิงคนดังกล่าวชดใช้ค่าเสียหาย
พร้อมกับดอกเบี้ยเป็นเงินถึงสามแสนบาท
คือให้ผู้หญิงคนนี้ให้ ให้ผู้หญิงนี่แหละเตือนใจเนี่ย

อยู่ระหว่างยื่นอุทธรณ์แล้วก็ปัจจุบันทั้งสอง
ว่าตนเนี่ยก็คือเตือนใจเนี่ยไปมีชู้กับผู้ชายคนอื่นแล้วก็ ลักทรัพย์ เออ เออ วันนี้เนี่ยนะคะศาลก็ได้นัดฟังคำพิพากษา อุ้ย เหรอ คนโดนตีเนี่ยนะ
ซึ่งทั้งสามีที่เป็นโจทยื่นฟ้องและตนในฐานะจำเลยเนี่ย
ก็เดินทางไปฟังคำพิพากษาที่ศาล เออ
ตอนสิบโมงเช้า โดยศาลก็ได้ตัดสินยกฟ้อง แล้วยังไง

ตนเนี่ยมีชู้แล้วก็รักทรัพย์ตามที่สามีกล่าวไว้ใช่ไหม
หลังจากฟังสารตัดสินเสร็จเรียบร้อยตนก็พาน้องสาวเนี่ย

อยากย้ายแล้ว ก็มันไม่มีอะไรแล้วก็ จบจบไปเออก็ไม่มีอะไรก็แยกย้ายอะ

แล้วบังเอิญไปเจอไอ้ผู้หญิงคู่กรณีเนี่ย

จึงตะโกนเรียกชื่อตะโกนไปทำไม

สามีเตะค่ะไม่ตบค่ะเตะเลยค่ะ

ก็ทั้งลุมกระทืบกันรุมกันแบบสุดฤทธิสุดเดชเนี่ย
คุณเห็นไหมล่ะมันช้ำแล้วก็เลือดสาดขนาดนั้น

หน้าคนที่เดินผ่านไปผ่านมาอย่างนี้แหละ

ไม่ใช่นางเตือนใจหล่อนไปเรียกเขาทำไม
หลังจากลุมกันเนี่ยนะก็มีรอยฟกช้ำมีเลือดมีอะไรอย่างที่เราเห็นเนี่ยนะคะ

เกิดขึ้นก็รู้สึกว่าเสียใจมาก
เพราะว่าจากที่สามีเนี่ยนอกใจแล้วเนี่ย
แล้วทำไมยังมาทำร้ายร่างกายฉันอีก
หลังจากนั้นที่ก็เลยไปบอกกับพ่อแม่เนี่ย
พ่อแม่ก็เลยพามาแจ้งความเนี่ย พ่อแม่สา
ผัวน่ะช่วย แล้วก็แล้วก็แล้วก็บอกว่าจะต้อง ใช่

ให้เมียให้ลูกสะพ้ายเดิมอดีตลูกสะพ้ายเนี่ยฟ้อง

เพราะว่าจะได้ไม่เป็นให้เป็นเยี่ยงอย่างว่าอย่าให้ใครทำอย่างลูกชายตัวเองอีก

ก็ลูกชายตัวเองคงไม่เบาเลยแหละ

เขาก็อาจจะรู้สึกว่าอยากจะเคลียร์อะไรหรือเปล่าว่าเออ
เดี๋ยวคุยกันก่อนได้ไหมเออยังไงอะไรอย่างนี้

อันนี้คือวันที่เขาชนะคดีที่

ไม่ใช่ตอนนี้โทนเสียงเรียกเนี่ย
มันแบบเธอหรือว่าแบบบี

ถ้าทนหลังเนี่ยตบเลย

จะทั้ง เมียหลวงเมียใหม่หรือเมียแล้วแต่
แต่ว่าตัวสามีเนี่ยโอ้โหไม่น่ามาเตะอย่างนี้นะ
คือใจนี่เฮี่ยมมากเลย ไม่ไม่

มันก็แบบว่าไม่ไม่สน
มันไม่ควรหรอกยังไงก็เป็นผู้ชายไม่ควรไป
แถวบ้าน แถวบ้านเรียกตุ๋ยเฮียคนเนี้ยแล้วก็ แล้วก็ต่อยกันและยังพ่อผัวแม่ผัว
พาอดีตลูกสะใภ้ไปฟ้องตำรวจ

ซับซ้อนมากถ้าอ่านข้ามไปนี่จะงงเลย
ต้องแบบอ่านทุกคำ เพราะอยู่ดีไปสุดท้ายเอาพ่อพ่อผัว
เพราะที่แรกยังคิดว่าพ่อแม่ของนางสาวเต็มใจ ผู้ชาย

ก่อนวันที่หนึ่งมันก็ต้องมีเรื่องแบบนี้

อยากอ่านเลยกูกสทชต้องเชิญไปอีก
ข่าวแรกนี้เป็นข่าวการเกษตรนะคะ
เป็นเรื่องของพืชพันธุ์นะฮะเรื่องต้นไม้

ผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งจากชาวบ้านที่พักอาศัยอยู่ที่ซอยไทยประกัน
อำเภอบางเสาทงจังหวัดสมุทรปราการ

มีลำตัวคล้ายลำตัวและหางพญานาคคือมาทั้งเซตนะคะ

พบว่าบ้านหลังดังกล่าวนั้นเป็นของนายอนันต์

รองนายกเทศมนตรีเทศบาลบางเสาทง
ที่บริเวณลานจอดรถนั้นมีต้นมะพร้าวซึ่งมีลำต้นขนาดเล็ก
ที่มีความสูงของลำต้นเพียงห้าสิบเซนเองนะคะ

มันก็คือไม้ประดับทั่วไปที่ปลูกในกระถางนี่แหละ
ลำต้นแต่ทีนี้ดูลำต้นสิหงิกงอเหมือนแบบว่า
เหมือนเป็นพญานาคน้อย งอกขึ้นมาจากสวยดีเนาะ

เหมือนใบมันยังไม่คลี่ออกมาไหมพี่ม้า
ส่วนใบของใบรูปร่างลักษณะเนี่ย
ที่เป็นใบเนี่ยนะฮะตรงนั้นกลายเป็นเสียญพญานาคนี่ไงนี่ไงเห็นไหม
แบบมีหงอนมีเงินครบเลย
ส่วนลำตัวเนี่ยหรือว่าก้านเนี่ยชาวบ้านก็เรียกกันว่าทางมะพร้าวเนี่ยนะคะ
คล้ายส่วนหัวของพญานาคที่บานออกมาเป็นตัวปลกอะตัวปลกอะอืม
ร่วมกับก้านของใบและมะพร้าวต้นดังกล่าวนั้นมันหงิกงอไปมารูปร่างคล้ายเสียญพญานาค
ขนาดเล็กเก้าเสียนส่วนของก้านมีรูปร่างคล้ายลำตัวส่วนปลายกิ่งมีก้านเป็นพุ่มระยะคล้ายส่วนหาง

ตั้งแต่เกิดมาเพิ่งเคยเห็นต้นมะพร้าวที่มีขนาดเล็กแต่มีรูปร่างคล้ายพญานาคสมบูรณ์ที่สุด

เจ้าของต้นไม้ก็เปิดเผยว่าปกติแล้วเนี่ยต้นมะพร้าวต้นนี้

ก็ปลูกไว้ในกระถางไว้ในสวนหลังบ้านแต่แรก

ต้นนี้เอาไว้เขาก็ออกอะไรนะแล้วเขาก็แบบมีก้านออกมาแบบใบหงิกใบงอรูปร่างแปลกตา
แล้วก็ปลายท่อนหางของทางมะพร้าวเนี่ยมันหงิกงอคล้ายเป็นพุ่มแปลกแบบนี้
ก็ไม่ได้คิดอะไรก็คงคิดว่าเออมันคงยังไม่คลี่ตัวอะไรอย่างนี้นะฮะ
ว่าไม่เคยเห็นแล้วก็แปลกเหมือนกันก็เลยใช้โทรศัพท์ถ่ายรูปแล้วก็โพสต์ในเฟซบุ๊คว่าเออแปลกดี
แต่พอชาวบ้านเห็นเท่านั้นและรู้ว่าต้นนี้ มาอยู่ที่ไหนมาขอดู มาทันที
ตนจึงได้ให้คนงานนำกระถางเอามาวางให้ดูเอามาตั้งไว้ที่ลานจอดรถเลย
ชาวบ้านเห็นต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่ามีรูปร่างคล้ายพญานาคเก้าเซียนเป็นนาคปรก

ซึ่งตนได้บอกชาวบ้านว่ากราบไหว้ได้แต่ไม่ให้จุดเทียนหรือใช้แป้งมาทา

เพราะเกรงว่าจะเกิดการกระทบกับต้นมะพร้าวและทำให้ตายได้
นอกจากนี้ยังมีคนเคยมาขอซื้อต้นมะพร้าวดังกล่าวต้นนี้นะฮะ

แต่ตนไม่ขายเพราะตั้งใจจะเก็บรักษาไว้ในบ้าน
เพื่อเป็นคู่บรมีของตนเองและครอบครัว
แต่เอาจริงนะมันทรงเหมือนนาคจริงอะ
แต่เหมือนกับใบมีความผิดปกตินะ

ตะเคียนเป็นไฮไลท์ของช่วงนี้นะ
คือที่วัดพดุงราชหมู่หนึ่ง
บ้านวังชนางตำบลท้ายดงจังหวัดเพชรบูรณ์

ต่างพากันจัดเตรียมดอกไม้ทูบเทียนเครื่องเส้นไหว้

เข้ามาร่วมประกอบพิธีขอเลขเด็ดตามความเชื่อ
หลังจากทราบข่าวนะครับว่ามีชาวบ้านรายหนึ่งเนี่ย
นำขอนไม้ตะเคียนจำนวนสองท่อน
แสดงอิทธิฤทธิปฏิหาร
จนเจ้าของบ้านเนี่ยต้องนำมาถวายไว้ที่วัด

โดยขอนแรกมีขนาดใหญ่
ความยาวเนี่ยประมาณหกนิ้ว

ขนาดเล็กกว่าความยาวอะไรวะ ขนาดอ๋อขนาดเล็กกว่าแต่ความยาว
ประมาณสี่เมตร อันนี้รูปได้รูปได้ อันนี้ให้รูปแป้งได้

และถ่ายรูปส่งต่อผ่านโซเชียลกันอย่างคึกคัก
ซึ่งตัวเลขที่ชาวบ้านเขาเห็นเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมครับ
ผมไม่ได้เห็นนะชาวบ้านเขาเห็นตามข่าวมาบอกแบบนี้ ว่า

ใครไม่จำได้พูดดีๆ
ทุกคนต่างพากันจดใส่กระดาษนะครับ
เอาไปเสี่ยงโชคไปเสี่ยงดวงกันต่อ
จากการสอบถามนายพิพัฒนพงศ์อายุ หกสิบสี่ ปีเปิดเผยครับว่า
ก่อนหน้านี้ไม่นานนะครับได้ทราบข่าวว่ามีชาวบ้านรายหนึ่งเนี่ย
ขอไม่เปิดเผยถึงสาเหตุนะ

นำเอาขอนไม้ตะเคียนทั้งสองท่อนเนี่ย

แล้วก็เอามาถวายเพื่อเก็บรักษาไว้ที่วัด
เพื่อให้ชาวบ้านและผู้สัทธานั้นได้กราบไหว้บูชา

ชาวบ้านก็มาถึงก็มาขอโชคขอลาบ

คือเจ้า แม่ ตะเคียนคงเซ็งเหมือนกัน ไม้ เก่า มากเนอะ

บอกว่าเจออิทธิฤทธปฏิหารอยากรู้ว่าโดนอะไร

คือตอนกลางคืนสมมุติวันเพ็ญเดือนสิบห้าหรืออย่างนี้

ไม้ที่เป็นไม้มีค่าไม้แบบนี้เขาจะไม่เอาไว้ในบ้าน
แต่มีคนดวงแข็งที่เอาไม้ตะเคียนทำ
ถ้าเกิดลุง จะจะมองขนาดนั้นเอาหน้าหนุนไปเลยดีกว่า ทำบ้าน

อ้าวเกษตรกรรมไปแล้วใช่ไหม

อันนี้เนี่ยนะก็เป็นเรื่องที่

จากชาวบ้านว่าพบวัตถุต้องสงสัย

เก้าเซ้งตรงจังหวัดสงขรานี่แหละ

นี่พี่ใช่ป่ะที่เคยเจอที่สะพานพุทธ
ไปตรวจดูพบโอ้โหกระสุนปืน

ชุดเก็บกู้วัตถุระเบิด

ละเอียดทราบว่าเป็นกระสุนปืนคอเหรอกระสุนปืนคอเหรอ ที่มีอายุใช้งานหลายปี ปืนคอปืนคอ
แล้วเนื่องจากมีหอยเนี่ยนะมาเกาะไว้จำนวนมากเลย มันก็คงตายไปแล้ว มัน
นี่ใครเนี่ยไม่รู้เป็นเจ้าหน้าที่มั้งเฮ้ยแต่แต่งตัวไม่เหมือนเลย
ไม่ไปจับอย่างนี้ไม่ได้นะมันระเบิดใส่นะ มันเกิดขึ้นมาแล้ว
เนอะเพราะมันดินระเบิดมันอาจจะแบบยังไม่ หมดสภาพอะ
จากการสอบถามชาวบ้านเนี่ยนะคะก็ทราบว่ามีชาวประมงเนี่ยออกไปลากอวนหาปลานะ
เมื่อดึงอวนขึ้นมาปั๊บอ้าวก็เลยเจอกระสุนปืนอันนี้มาด้วยเลยทีเดียว
ก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ โอ้ยตาย เราลองคิดเป็นปลาซาบะนะ
ทีแรก ไม่หอยมันไปเกาะไง เออ มีตาตาแดงด้วยนะ
ก่อนหน้านี้ก็มีเด็กไปเจอเห็นไหมระเบิดที่เอาไปเคาะ
แล้วระเบิดตู้มใส่ตายแล้วนะนี่ก็เหมือนกันเนี่ยไปเล่นอย่างนี้ไม่ได้
มันต้องแจ้งเจ้าหน้าที่เขาเลย เนี่ยไอ้ก็บอกอะไรนะ
กระสุนปืนคอนี่เขาไว้ใช้ยิงทดสอบแล้วก็ตกลงไปในทะเล
ขณะที่ทางชุดเก็บกู้ระเบิดเนี่ยเขาก็ได้นำไปตรวจสอบรายละเอียดแล้ว
ตอนนี้ก็กำลังหาวัตถุต้องสงสัยเนี่ยนะคะหรือว่าสิ่ง
ปกติผิดปกติอะไรบ้างหรือเปล่าเนี่ยนะคะก็ไม่เห็นมีอะไรเลยอะ
สมมุติถ้าสมมุติถ้าไปเจอแล้วก็ดึงอวนขึ้นมาทำไงแม่สมมุติ
ก็ต้อง ก็เห็นอย่างนั้นก็ต้องต้องไม่ไปแตะต้อง ดึงอวนขึ้นมาแล้วไง
ถ้าเป็นระเบิดนะเพราะไม่มีทางรู้อย่างที่คุณหนุ่มบอก
มีข่าวที่เด็กเอามาเล่นเอามาเล่นเลย
เก่าด้วยเพราะคิดว่าเป็นของเล่นเป็นก้อนนะ

เดี๋ยวก่อน แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเลข เป็นลูก

มีหมายเลขอยู่บนกระสุนปืน เราบอกแล้วคุณแม่ข่าวแปลกทั่วไทย
ไม่ใช่มีข่าวตัวเลข เจอเจออันเดียวหนึ่งแล้วก็

เขาไปยัง นานแล้วเว้ย จะบ้าแล้ว

ไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะครับ คือใกล้วัน ลอตเตอรี่ออกเนี่ยนะฮะจอมปลวกปู่ราชสีห์ศักดิ์สิทธิ์ อะไรคะนั่น ไปอีกละขึ้น บก ให้ เลขเด็ด ชาว
บ้านนี่แห่ขอโชคไม่เดี๋ยวก่อนคุณผู้ชม
ผมไม่ได้พูดเองนะคือข่าวมันเป็นแบบนี้ จริงๆเนี่ย บ้า บอ

ทีอย่างนี้มึงไม่ซูมทีหน้ากูมึงซูมจัง
รอไง นี่เราไม่ได้งมงายเราเล่าให้ฟังที่

ทีหน้ากูเนี่ยนะโอ้โหตูมเข้ามาอย่างนี้

โดมเขาเป็นหมอเขาเอ็กซาเรย์บ่อย

นี่เขาเบนเข็มมาเป็นตากล้องข่าว
ไม่เอาอะ ไม่ไหว
นะเอ้าไปดูเรื่องนี้นะครับ
จอมปลวกปู่ราชศรีศักดิ์สิทธิ์ให้เลขเด็ดนะฮะ
ที่บ่อเลี้ยงกุ้งกล้ามกรามเขตโนนบ้านเก่า
หมู่สี่ตะบนบัวบานอำเภอยางตลาดจังหวัดกรสิน

นำโดยในบุญน้อมภูนาโคก
นี่คนนี้ อายุแปดสิบนะ
นี่พ่อขจ้ำเป็นภูมิปัญญาชาวบ้าน
แล้วก็เป็นบุคคลที่ชาวบ้านนั้นยอมรับนับถือว่า
สามารถติดต่อสื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้

จัดดอกไม้ทูบเทียนเพื่อประกอบพิธีขอขมา
และอธิษฐานขอโชคขอลาบ

ความเชื่อถือศรัทธาในเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์

อยู่คู่กับชาวไทยและสังคมไทยมาช้านาน

จึงจะเห็นว่ามีการทำพิธีบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทาง
เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและสถานที่

ผีบ้านผีลืมพระแม่ธรณีผีตาแฮกตามธรรมเนียม

ซึ่งวันนี้ในโอกาสที่จะเริ่มต้นอาชีพเลี้ยงกุ้งอีกครั้งหนึ่ง
ก็ได้นำพาลูกหลานจัน ดอกไม้ธูปเทียนมาบวงสรวง อ๋อ

ว้าว ตัวใหญ่ไง รู้ได้ไงวะ ซึ่ง จอมปลวกปู่ราชสีห์เนี่ยเป็นเจ้าที่ศักดิ์สิทธิ์
อยู่ที่หัวไร่ปลายนากลางบ่อกุ้ง
เพื่อให้น้ำท่าบริบูรณ์ไม่ประสบปัญหาภัยแรง
การเลี้ยงกุ้งเนี่ยจะได้ผลดี
นี่โอ้โหผมก็อ่านเพลินเลย นะ

ไม่มีแล้วมีมีเกือบหมดมีเกือบหมดมีมียัง กูก็อ่านใหญ่
ฉันก็กินใหญ่เลยนึกว่าไปทางนู้น

กันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้าเจมส์จีโดนเรื่องแฟนอีกแล้ว

ดราม่าตลอด สักครู่ค่ะมาเล่าให้ฟัง

เรียกได้ว่าเป็นการลงรูปติดแท็กโฟม
ครั้งแรกโดนแท็กโฟมคืออะไร?

ก็ดูเหมือนว่าพระเอกหนุ่มเจมส์จิของเรานี่ก็จะเริ่มเปิดตัวกันแบบมากขึ้นแล้วเนาะ
หลังจากที่ได้ควงแฟนสาวนอกวงการเนี่ยนะฮะมาร่วมทริปเที่ยวประเทศญี่ปุ่นกันเลยทีเดียว
กับแก๊งเพื่อนดารานะคะเป็นรอบที่สองแล้วแต่จนใกล้จบทริปก็ยังไม่เห็นเจ้าตัวลงรูปกับแฟนสาวสักที
ซึ่งก็มีคนคาดว่าอาจจะกลัวดราม่าตามมา ล่าสุดเนี่ยหนุ่มเจมส์เนี่ยนะคะเขาก็มาตามคำเรียกร้อง
แถมยังแท็กชื่อไปหาแฟนสาว แบบไม่ต้องรอให้ใครมาเดา
คือคนไหน จนแฟนๆเนี่ยนะคะที่รอคอยอยู่ต่างก็บอกว่าในที่สุดก็ได้เห็นโมเมนต์นี้สักครั้งหนึ่งแล้ว

แต่งานนี้เนี่ยนะเขาบอกว่าไงไม่ไหวที่จะมีดราม่าจนได้นะ
จากที่แฟนคลับบางคนไม่พอใจที่หนุ่มเจมส์ลงรูปแฟนสาว
ซึ่งบอกว่า เขาบอกอย่างนี้ไหมซึ่งบางบอกคน เจมส์จิว่าไม่เห็นหัวแฟน บอกว่า
อะไรวะ ไม่ไม่เห็นหัวแฟนแฟนคลับ
ซึ่งบอกคนก็อะไรอะ
ไหน เขาบอกว่ามันมีดราม่ามีแฟนคลับบางคนไม่พอใจที่เจมส์เนี่ยลงรูปแฟนสาว
ซึ่งบางคนเนี่ยก็มองว่าเจมส์จีเนี่ยไม่เห็นหัวแฟนคลับ
แม้จะรู้ว่าแฟนคลับบางคนเนี่ยไม่โอเคในตัวของโฟม
แต่ก็ยังลงให้เห็นอีก และยิ่งเจมส์จิลงรูปแบบนี้ก็เหมือนตบหน้าแฟนคลับ เออ
พร้อมประกาศว่าต่อจากนี้อยากทำอะไรก็เชิญ มีหลายคนที่พร้อมจะปล่อยมือ อืม

เชิญจะทำอะไรไม่เห็นหัวแฟนก็เรื่องของแกเลย
มีงานอะไรก็อย่าให้ให้เห็นมาเรียกไปงานหรือขายของให้ เอฟ ซี ตามซื้อนั้นจะดักเดี๋ยวก่อน
แต่ก็มีคนที่บอกว่าอ้าวเป็นแฟนคลับจริงหรือเปล่า
แล้วก็ต้องลงรูปแฟนสิคะ

ที่ผลงาน เนอะเนอะดังมาก อยู่ดีๆก็เนอะ

ไม่หรอกคือถ้ารักเขาก็ต้องรักแฟนเขาด้วย
เป็นเรื่องธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยคือคุณจะไป
แล้วแต่คนที่ไม่เห็นด้วยกับ กับเม้นนี้ทั้งนั้นเลยนะเขาแบบ เขาต้องมีชีวิตของเขาเขา
แฟนคลับของเจมส์จิเขาไม่ได้รังเกียจป่ะ?

เขาเป็นมนุษย์นะเขาต้องมีชีวิตของเขา

หมายถึงว่าพอมีแฟนแล้วต่อต้าน

คือครั้งที่แล้วเขาก็ไปทริปนี้เมื่อปีที่แล้วเขาก็ไป

พีพีทีวีเนี่ยได้จะเปิดละครเยอะมาก๕๐เรื่องใช่นะแล้วก็มีดาราที่หมดสัญญาไปจากช่องดังเนี่ยไปอยู่หลายคนมากและอีกหนึ่งอันที่น่าสนใจสำหรับข่าวเรื่องเรื่องที่น่าสนใจสำหรับข่าวการเซ็นสัญญากับพีพีทีวีของช่อง๓๖เนี่ยนะของนักแสดงหนุ่มพุธพุธิชายหรือดีเจพุธเนี่ยทั้งในรายละเอียดเบื้องต้
แฟนหนุ่มเอ้ยไม่ใช่แฟนภรรยาของพุทธนั่นเอง การเซ็นสัญญาครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจเท่าไหร่ เพราะที่ผ่านมาเจ้าตัวก็หมดสัญญากับต้นสังกัดเก่าอย่างแกรมมี่เป็นนักแสดงอิสระมาร่วม สอง ปีแล้วล่ะค่ะนอกจากนี้ที่ผ่านมาหนุ่มพุทธเองก็เคยให้สัมภาษณ์โดยระบุว่าทางช่อง พี พี ที วี เคยติดต่อให้ไปร่วมงานจริงๆ และโอกาสที่จะไปรับงานที่นั่น
ขี้เหร่แต่ก็ไม่ค่อยมีกระแสอย่างที่คาดการไว้ค่ะ สรุปยังมีละครอยู่เหรอ ก็ที่พุธนี่
น่าจะยังถ่ายอยู่ เรื่องเรื่องอื่นถอด นี่ไงเขาบอกว่าถึงแม้จะ คือแค่หั่นงบไปครึ่งหนึ่ง จากห้าสิบเรื่องเหลือยี่สิบห้าเรื่องอย่างเงี้ย โอ้ก็ไม่น่าจะถึงแล้วไหม

ไปสัมภาษณ์หรือเจอพี่ที่เขารับเล่นให้อยู่

แต่บางคนก็บอกว่ายังไม่มีถ่าย

หรือยังไม่มีการเรียกให้ไปถ่ายอะไรอย่างเงี้ยแต่หมายว่า
เคยคุยกันไว้ที่เคยให้สัมภาษณ์ว่าไปเล่นละครเรื่องนี้เรื่องนี้อย่างเงี้ย อุ้ยไปอยู่ตั้งหลายคนน่ะใคร
ไปจัดรายการตั้งหลายตั้งเยอะอะดารา ก็เนี่ยเขาก็เลยบอกว่าก็ก็รอดูว่าปีนี้จะเห็นละครกี่เรื่องไง หนุ่มกิน มัน

หมายถึงว่าเปิดตัวละครตั้งนานแล้วนะ

ยังไม่คลอดเลยสักอันใช่ไหม ออกอากาศไปบ้างแล้วไม่ใช่เหรอ

แฟนคลับก็แห่ส่องทะเบียนกันนะฮะ
คือก่อนหน้านี้ส้มเช้งสามช่านะครับ
น้องสาวคุณเท่งเถิดเทิงเพิ่งจะถูกลอตเตอรี่สามตัวสิบห้าใบ
นะฮะในช่วงที่ไปปฏิบัติธรรมก็เรียกว่าดวงดีนะ
ล่าสุดนะครับเจ้าตัวออกรถป้ายแดงมาได้ไม่ทันไร
งานนี้อารมณ์เสียเลยนะตลกสาวคนนี้
เฉียวชนทำให้รถคันใหม่เนี่ยเสียหายไม่น้อย
เจ้าตัวโพสต์รูปรถคันใหม่ของตัวเองพร้อมแคปชั่นที่ว่า

แต่หลายคนคือก็ห่วงก็ห่วงนะแต่ ห่วงว่าจะไม่เห็นป้ายมากกว่า

ไปจับจ้องที่ป้ายทะเบียนของรถคุณส้มเช้ง

วุ้นรักนักข่าวอะ
ไม่ใช่หมายถึงว่าเขาก็ยังมีละครอยู่

เอาเหรอคะไม่ใช่เหรอคะ

ไม่อันนั้นที่วันนั้นเรามี

นักข่าวไม่ถูกการที่แบบต่อหน้าแบบทำเหมือนรักกัน

ถามพี่หนุ่มนี่พี่หนุ่มเขารู้คู่พี่หนุ่มนี่แหละ

นั่งสะดุ้งคนอย่างคุณหมวยจะไปทะเลาะกับใครได้

เมื่อก่อนเล่นละครนะ แกไม่ว่าใครนะ

สำทับใส่กันเต็มเต็มอะแต่เนี้ย

ช่วงหน้านางเอกเม็ดเยอะเรื่องมากที่สุด

บ้าเดี๋ยวกลับมาครับ ต้องเป็นชื่อผลไม้เปล่า
ใครเอ่ยนางเอกเม็ดเยอะเรื่องมาก
จนคนขยาดถ่ายละครต้องมีคนคอยกางร่มให้
มีข่าวเมาส์แรงของคนในวงการบันเทิงมาให้ติดตามกันอีกแล้วนะครับ
ล่าสุดเว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่งซึ่งไม่ใช่ของข่าวใส่ไข่
ได้ออกมาเปิดเผยข่าวเมาส์อักษรย่อแบบแซ่บ

นั่นไงอยู่ในกองละครเนี่ยมีแดดไม่ได้
กลัวใบหน้าจะมีสิวริ้วรอยจุดด่างดำ
ต้องมีคนคอยถือร่มเนี่ยกลางให้ตลอดเวลา
นอกจากนี้เรื่องอาหารในกองนางเอกเม็ดเยอะคนนี้
ยังเยอะจนต้องเป็นเมนูที่ถูกใจเท่านั้น

แต่ถ้าเธอคนนี้ไม่ถูกใจสั่งเปลี่ยนเมนูทันที
นี่นะฮะ ต่อมาก็คือเรื่องของการเดินทาง

แถมมีเรื่องเงินที่เขาว่ากันว่าค่าตัวที่ถูกแบ่งจ่ายเป็นงวด
อาจจะได้ไม่ครบเพราะความเยอะของเธอคนนี้

ไม่เคยทำงานที่ไหนที่จ่ายเงินเป็นงวดเลย

นี่อีเด็กมานี่มากางใกล้ๆนี่แม่ก็จะบ่น

ดาราได้กินพิเศษคนอื่นอยู่แล้ว